หนุ่มก่อสร้างที่ชนบุรีเปรี้ยวค่ะเมาค่ะเมาเสร็จปุ๊บ
ไปไล่ทำร้ายเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเห็นแบบนั้นแล้วไม่ทนนะคะ
จับมารุมยำเลยค่ะสุดท้ายกลายเป็นตัวเองนั่นแหละ
เลือดอาบชาวบ้านก็ได้รับบาดเจ็บกันไปด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่หมู่สาม
บ่อวินศรีราชาชนบุรีตำรวจสพบวินก็ต้องลงพื้นที่ไปแบบนี้นะคะ
คนที่เปรี้ยวแล้วไปรุมทำร้ายคนอื่นเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยชื่อว่านายอาทิตย์
เสวกคเชนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อยู่ในอาการเมาแอแบบนี้ค่ะเมาสุ
มีแผลแตกที่ศีรษะเลือดไหลอาบตามตัวรอยฟกช้ำดำเขียว
สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล
อกจากนี้ยังพบเพื่อนคนงานอีกหลายคนก็ได้รับบาดเจ็บ
เนื่องจากว่าถูกนายอาทิตย์คนนี้ทำร้ายร่างกายเช่นเดียวกันค่ะ
สอบถามนางสาวหมวยลังวงกัญญาเล่าบอกว่านายอาทิตย์
เคยเป็นคนงานที่แคมป์มักจะมีเรื่องทะเลาวิวาสกับคนอื่น
เป็นประจำทุกครั้งเนื่องจากพอเมาเมาแล้วขาดสติดากลาดทุกคน
วันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานางสาวหมวยลังเนี่ย
ตัดสินใจไปแจ้งความที่สพบวินนะคะเนื่องจากว่านายอาทิตย์
เมาแล้วมาขู่ว่าจะมาทำร้ายร่างกายตนเองและครอบครัว
จนกระทั่งเมื่อวานนี้มันไม่ใช่แค่คำขู่สิคะ
เพราะนายอาทิตย์เมาเออะโวยวายไปความมีดไล่ฟันตัวนางสาวหมวยลัง
และลูกสาวจนได้รับบาดเจ็บค่ะหลังจากนั้นเพื่อนคนงานพยายามเข้ามาห้าม
เพื่อนคนงานเองก็โดนนายอาทิตย์คนนี้ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
เราพวกเราหลายครั้งแล้วหรือไง ใช่ค่ะเอาเหล็กฟาดหนูหลายครั้งแล้วเนี่ย เอาล่ะ

นายอาทิตย์หายเจ็บตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ